มีอีกหนึ่งคลิปค่ะเป็นคลิปน่ารักนะคะ
ของคนที่รักสุนัขดูคลิปนี้แล้วต้องอมยิ้มแน่นอน

เดาว่าอยากกิน อยาก กิน แบ่งไหม แบ่ง ไหมล่ะเมื่อไหร่จะ

สุนัขเบือนหน้าหนีไม่สนใจฉันเปล่าฉันไม่ได้อยากกิน เปล่านะ

มันเป็นแบบนี้

เขาก็อยากกินบ้างนะมานั่งกินยั่วข้างแบบนี้

คือเจ้าตูบก็แอบหันไปชำเรืองค่ะ

เจ้าของก็ขยันแกล้งจังเลยอะ

เจ้าของหันไปมองนางหลบหน้าเบือนหน้าหนีไม่อยากให้รู้ว่า
แอบมอง คลิปนี้เผยแพร่โดยผู้ใช้งาน YouTube ที่ชื่อว่าแอนโทนี โจนส์
ชายหนุ่มในคลิปที่กำลังนั่งกินขนมปังอย่างสบายอารมณ์

สายตาที่เขามองก็จะมองด้วยความหิวโหย